โอ้ย เบิ่งนะครับเหตุการณ์เอ่อ อ่างเก็บ ลงเรื่อยๆครับลงเรื่อย

ออกนี้ ออกนี้นะครับออกนี้
พวกมันกำลังพูดได้
ไปดูเลยครับ

ไปประมุ่นเล็ก

พวกมันกำลังพูดได้

พวกมันกำลังพูดได้
ขณะนี้นะครับกับทางชาวบ้านหลายท่านหลายคนครับกลับมาเบิ่งในเรื่อง

น้ำกันสี่หมู่บ้านในเรื่องของน้ำประปาครับขณะนี้ก็ได้ขาด
หมดเสียหายครับน้ำลดลงครับ
ประมาณ อ่าสามเมตร
ครับพี่น้องครับ ครับฉะนั้นก็ว่อนอ่า อ่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเด้อที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
ก็ ให้มาเบิ่งนะครับ

หมู่บ้านครับ ครับก็ เอ่อขอวอนสื่อ
ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อมามาซอยเบิ่ง

พวกพวกนั่นแหละครับ

พวกมันกำลังพูดได้

พวกมันกำลังพูดได้

พวกมันกำลังพูดได้